ได้ทีมเป็นอาเซียนแล้วเขาเนี่ยกลุ่มนี้เขาไปจับได้พม่า
เขาก็มีชาวพม่าเองครับไปคอมเมนต์
ว่ามันควรหรือเปล่าเหมาะสมไหม
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อนแล้วกลับมาเล่าให้ฟังกันต่อครับ
ถ้าเกิดเราดูเผินดูไปดูมามันก็เหมือนไม่มีอะไร

การเดินแฟชั่นที่แบบแปลกหน่อยคือมันเปลี่ยนชุดได้ไง
ใช่เพราะว่าเวลามีการเปลี่ยนชุดกลางเวทีมันก็เหมือนเป็นสีสัน

มันก็ตื่นเต้นเล้าใจก็คือหานะฮะ
ก็เนี่ยที่ชมไปแต่ว่าก็มีดราม่าที่ชุดที่คุณผู้ชมเห็นเกิดขึ้นตรงที่ว่าชุดนี่แหละครับ
คือถ้าย้อนไปนิดหนึ่งคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีการจัดกิจกรรม
ก็คือเป็นการนำเสนอผลงานของนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบห้าธันวาคม
ซึ่งมีการนำเสนอเป็นผลงานของนักศึกษาที่เป็นโจ
และชุดที่เห็นเนี่ยเขาก็เป็นชุดที่แปลเป็นภาษาไทยนะฮะว่าศรัทธาแห่งชเวดากอง
เป็นการนำเสนอออกแบบที่แปลกใหม่ก็ตามคอนเซ็ปต์ที่เขาได้มา
แต่ก็ไปสร้างความไม่พอใจสักเท่าไหร่ให้กับพี่น้องชาวพม่า
เพราะว่าทันทีที่เขาเห็นภาพดังกล่าวเห็นคลิปนี้เนี่ย
ถามถึงความเหมาะสมว่าเหมาะสมแล้วหรือดีแล้วหรือ
ผู้ออกแบบมีความคิดสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแต่ไม่ควรนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
อันเป็นที่เคารพบูชากราบไหว้มาทำชุดสวมใส่
คิดง่ายก็คือนำของสูงมาทำเป็นของต่ำ
ก็เป็นการหมินเมต่อการถูกตำหนิติเตียนเป็นต้น
อันนี้เป็นคอมเมนต์ที่มีการโพสต์ลงไปนะครับ
ก็ติดต่อไปยังน้องคนนี้ครับซึ่งเป็นเจ้าของผลงานชุดนี้
ที่ออกแบบไปก็บอกเพิ่มเติมแบบนี้บอกว่า
คือตัวน้องเองเนี่ยได้โจทย์มาคือพม่าก็คืออาเซียนนะครับ
ก่อนจะสร้างสรรค์ผลงานก็พยายามนึกว่า
เวลาที่เราพูดถึงประเทศนี้เรานึกถึงอะไร

พยายามจะดึงจุดนั้นออกมานำเสนอ
ถึงความสวยงามความศรัทธาแล้วก็ศิลปะวัฒนธรรม
ขณะที่แรงบันดาลใจของชุดเนี่ยนะครับ
ก็มาจากความเลื่อมสายศรัทธาของชาวพม่าที่มีต่อพระพุทธศาสนา
เชื่อกันว่ายิ่งทำบุญมากก็จะสามารถล้างบาปได้มาก
ผสมผสานกันผ่านภาพของสาวพม่า
ที่มีการเทินของไว้บนศีรษะเหมือนหญิงสาวที่แบกของไปทำบุญ
ซึ่งก็เป็นเสน่ห์ของสาวพม่าที่เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ
อาจจะมีการกำลังถูกกลืนหายไปกับกระแสสมัยใหม่เข้าไปทดแทน
อันนี้น้องเขาตีความมาแบบนี้คุณผู้ชมก็เลยคิดเป็นชุดนี้ออกมา
อย่างไรก็ตามน้องคนนี้ก็บอกว่ารู้สึกว่าต้องขออภัยขอโทษเป็นอย่างสูง

ในการนำเสนอครั้งนี้เป็นการเสนอในแง่มุมที่ดี

มิได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ

อันนี้น้องก็ฝากที่จะขอโทษมาด้วยแล้วกัน

ให้กับน้องนักศึกษาแล้วกันนะครับ